คือเป็นเด็กวัยสิบหกปีถูก
ทางด้านกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมาเป็นสิบเลยนะ

คือโดนมีดมาฟันแขนจนแขนเกือบขาดค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมา
มาลงโทษเอาดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นลูกศรแดงลูกศรเหลืองนี้ไหมคะ
นี่ ไล่ตีไล่แทงกันนะฮะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นตีหนึ่งของเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
แล้ววัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนสองคน

แต่วัยรุ่นอีกกลุ่มนึงขี่มอเตอร์ไซค์มา สามถึงสี่ คัน

คนที่หนีก็หนีเข้าซอยไปค่ะแต่ว่าซอยมันตัน
ดูสิเลยโดนคู่อริที่ตามเข้ามา
รุมทำร้ายโดนเอามีดฟันจนเจ็บได้รับบาดเจ็บ

ถอดหมวกกันน็อกโยนทิ้งหนีรอดไปได้
ทีนี้น้องวัยสิบหกที่ถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยนะคะ
โดนมีดฟันที่ต้นแขนข้างซ้ายเป็นแผลใหญ่มากจนเกือบขาด
แล้วตอนเดินออกมาขอความช่วยเหลือเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้
คือแขนซ้ายเห็นไหมดูสิห้อยเลยค่ะ
ต้องใช้แขนขวาคอยช่วยพยุง
แล้วหลังจากนั้นพลเมืองดีมาเห็นก็พาส่งโรงพยาบาล
ทีนี้แม่ของน้องคนเจ็บคนนี้ห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว

แล้วอยากให้ตำรวจไปตามกลุ่ม วัยรุ่น
กลุ่มคู่อริที่มากันเป็นสิบคนเนี่ยนะคะมารับโทษหน่อย
เอาฟังคุณแม่ของคนเจ็บค่ะ

ตอนลูกล้มมาแล้วหาคนช่วย
หนูก็นึกว่าทำไมมึงติดใจมึงทำด้วยอะไร
ลูกขนาดลูกกูไหว้มึงแล้วอย่างนี้
ขอชีวิตมึงมึงยังฟันลูกกูได้อีก
ใจมึงแบบไม่ใช่คนแล้วล่ะ
ลูกชายเคยมีปัญหามีเรื่อง ไม่เคย
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักเลยค่ะ
แล้วคนกลุ่มนี้ใช่เด็กในพื้นที่ไหม
ที่เราทราบ ไม่ใช่เด็กในพื้นที่เรา ไม่ใช่เลยนี้
คุณผู้ชมจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ใกล้กับปากทางเข้า
อำเภอพระประแดงที่สมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ไปสอบถาม
เพื่อนของคนเจ็บเนี่ยนะเพื่อนเขาอายุสิบเจ็ดปี
ที่นั่งซ้อนท้ายไปในวันนั้นเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟัง
ว่าวันนั้นเนี่ยไปกันชวนกันไปขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อน

แล้วทีนี้ก็เลยไปจอดนั่งเล่นที่ลานคนเมืองที่พระประแดงนี่แหละค่ะ
แล้วไปเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงเนี่ยเขานั่งอยู่ก่อนแล้วไง

ทีนี้น้องที่ซ้อนท้ายเขาบอกว่ากลุ่มนั้นเหมือนกับเมาอยู่

วัยรุ่นกลุ่มนั้นเขาก็เลยควักมีดออกมามาควง
ควงเหมือนควงโชว์ว่าเฮ้ยข้ามีอาวุธนะข้ามีมีดนะ
ควงขู่ใช่ไหม ใช่ค่ะแต่ทีนี้ค่ะ
น้องทั้งคนเจ็บแล้วก็น้องที่นั่งซ้อนท้ายเห็นท่าไม่ดีไง

แต่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เขาควงมีดขู่เนี่ยนะ
กลับไล่ตามมาขี่ตามมาเรื่อยค่ะ

กลุ่มของน้องฝั่งคนเจ็บเนี่ยก็แยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางเลย
แล้วตัวน้องที่ซ้อนท้ายน้องวัยสิบหกมาเนี่ยนะคะ
ก็ขี่มาทีนี้ถือว่าเป็นคันที่โชคร้ายนะ
เพราะว่าโดนกลุ่มนั้นเขาขี่ประกบ
พอมาถึงตรงนี้ก็เลยตัดสินใจจอดรถทิ้งวิ่งหนี
แต่ว่าเพื่อนก็คือน้องวัยสิบหกที่โดนฟันแขนเนี่ย
ดันวิ่งเข้าซอยไปแล้วไปเจอทางตัน
ก็เลยโดนทำร้ายร่างกายโดนทั้งชกต่อยโดนทั้งใช้มีดฟัน
ส่วนตัวน้องที่นั่งซ้อนท้ายเนี่ยคือน้องเขาวิ่งหนี

เขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วพอรู้ตัวคนร้ายแล้ว
ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการรวบรวมตัวมา
รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปตามจับกลุ่มตัวมาสอบปากคำ
เมื่อเช้านี้มีความคืบหน้านะครับในช่วงสัก
สิบโมงครึ่งพี่สาวของวัยรุ่นที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็มาติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
เพราะว่าคลิปต่างคุณที่เห็นแบบเมื่อกี้นะ

มันถูกเผยแพร่แล้วก็ถูกโพสต์ไปในโลกโซเชียล
ก็ถือว่าเป็นหลักฐาน ถูกต้องคือไม่ใช่แค่เขาโพสต์อย่างเดียวไง
เขามีการไปคอมเมนต์คุยกันใต้โพสต์ด้วย

เออนะฮะคือเหล่านี้มันเป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ
เรื่องของคลิปที่ถูกโพสต์อะไรเอาไว้
ใครมาคอมเมนต์อะไรยังไงบ้างนะครับ
จะได้สืบทราบว่าเรื่องมันเกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะฮะ
ใครเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างนะครับ
เพื่อจะดำเนินการติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วนะฮะ
แสดงว่าตอนนี้ตำรวจคือมีคลิปจากกล้องวงจรปิด

รวมถึงมีคอมเมนต์ของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เขามีการคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนน้องคนเจ็บวัยสิบหกปีค่ะ
ตอนนี้น้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย
ถามว่าโอ้โหน้องแขนซ้ายเนี่ยเกือบขาด

เพราะว่าถือว่าน้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
แผลมันใหญ่แผลมันลึกมากค่ะ
เพราะว่าเป็นแผลลึกไปถึงกระดูก
หมอบอกว่าเดี๋ยวต้องเฝ้าดูอาการ
ต้องระวังเรื่องของการติดเชื้อ
ทีนี้พี่สาวของทางฝั่งคนเจ็บ
เขาบอกว่าอยากให้กลุ่มนั้นมาแสดงตัวหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะได้คุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะ

แล้วถึงขั้นต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามมาฟันเลยเหรอ
หรือเคยเกิดเรื่องอะไรกันทะเลาะอะไรกัน
บาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือเปล่านะคะ